เราไปดูกันต่อเกี่ยวกับการฝึกซ้อมในพื้นที่อำเภอสัตหีบตอนนี้

ซึ่งก็มีทหารจากถึง ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก
มาร่วมการฝึกในครั้งนี้กันที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ
ทางด้านของเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยก็ย้ำค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐนั้นถือว่ามีความมั่นคง

หลังจากที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะ
ว่าประเทศไทยจะกลับเข้าสู่การปกครองโดยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ
พลเอกสมหมายเกาตีรับผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยนายกลินทีเดวีส
เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ร่วมกันเป็นประธานเปิดการฝึกคอปราโก สองพัน
ที่กองบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
โดยมีเอกอัครราชทูตมาเลเซีย ญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลี สิงคโปร์ และอินโดนีเซียประจำประเทศไทยเข้าร่วมด้วย
พลเอกสมหมายบอกว่าการฝึกคอปราโกเป็นการฝึกร่วมผสมทางทหาร
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งกองทัพไทยและกองกำลังสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิก
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการฝึกในประเทศไทยเป็นประจำทุกปี
และครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งที่ สามสิบห้า แล้ว
เพื่อจะพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคง

มุ่งสู่กองกำลังรักษาสันติภาพนานาชาติ
รวมทั้งเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม
และการบรรเทาภัยพิบัติ
นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหาร
ระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพมิตรประเทศ
ที่ได้เข้าร่วมการฝึกที่ดีอยู่แล้ว
ให้มีการกระชับแน่นแฟนยิ่งขึ้นค่ะ
การฝึกคอบราโกปีนี้มีขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้า
มีประเทศที่เข้าร่วมการฝึกรวม ยี่สิบเจ็ด ประเทศ
และมีประเทศที่เข้าร่วมฝึกหลัก เจ็ด ประเทศ
ประกอบด้วยไทย สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น
สาธารณรัฐเกาหลี มาเลเซีย และสิงคโปร์
โดยมีประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนและอินเดีย
เข้าร่วมในส่วนของโครงการช่วยเหลือประชาชน
นายกลินทีเดวีสได้กล่าวในระหว่างพิธีเปิด
บอกว่ามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มาอยู่ที่นี่กับทุกคน
เพื่อแสดงถึงพันธสัญญาอันยาวนานและไม่คลอนแคลนของสหรัฐที่มีต่อภูมิภาคนี้
พันธสัญญานี้มีความเข้มแข็งและยืนยง
ซึ่งรวมถึงพันธสัญญาที่มีต่อประเทศไทย
ซึ่งจะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคท้าทายชั่วคราวที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์
แม้ว่าความสัมพันธ์จะเข้มแข็งมั่นคงและครอบคลุม
แต่ความร่วมมือนี้ก็จะยิ่งเติบโตและเข้มแข็งยิ่งขึ้นไปอีก
ประเทศไทยจะกลับเข้าสู่การปกครองที่มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งด้วยระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและยั่งยืน
น บทบาทของไทยในฐานะผู้นำในภูมิภาคนี้
และความเป็นพันธมิตรของประเทศทั้งสองจะสามารถบรรลุซึ่งศักยภาพสูงสุดได้ค่ะ